หล่อเขาเอาสินสอดทองมั่นไปขอสาว

จริงและไปแบบพร้อมด้วย
สินสอดเป็นล้านโอ้โหใจปั้มขนาดนี้ขอสาวได้อยู่แล้ว
งานวิวาก็เลยชื่นมื้นไม่เหมือนงานอื่น

นี่ฮะบ่าวสาวชื่นมื้นจัดพิธีมงคลสมรสนะฮะ
ญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายและเพื่อนมาร่วมงานจำนวนมาก
พิธีจัดขึ้นที่บ้านเล็กที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หมู่สอง ตำบลทุ่งโพ อำเภอนาดี

แขกเรือไปไม่ผิดหวัง
เพราะงานวิวานี้ชื่นมื้นไม่ล่มสลายนะฮะ
ฝ่ายเจ้าสาวก็คือนางสาวเอศรีมหิโพยวง
ส่วนเจ้าบ่าวก็คือนางสาวจักรินบัวดี
ผมพูดไม่ผิดฮะเพราะเจ้าบ่าวเป็นสาวหล่อคุณ
ทั้งคู่เจอกันบนโลกออนไลน์ในแอปบีท็อก

กระทั่งตัดสินใจในการแต่งงานตรงนี้นะครับ
พิธีแน่นอนก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ
มีพิธีสงฆ์พระสงฆ์ท่านเจริญพระพุทธมนตร์
ให้คู่บ่าวสาวอยู่ยั่งยืนเป็นสุข
แล้วก็ที่สำคัญแขกเรือมากมายนี่
มีการถ่ายรูปมินิมินิฮาร์ดเหรอคุณนะ

แล้วก็แห่ขันหมากกันเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงเก้าโมงเช้านะฮะ
เจ้าบ่าวไปตั้งขบวนแห่ที่อบตทุ่งโพ
แล้วก็มีการแห่ขันหมากโหจนมาถึงตรงนี้
หอมจุ๊บแบบนี้นะครับ

ผมนะได้เตรียมสินสอดมาสู่ขอเจ้าสาวเป็นทองคำหนัก ยี่สิบ บาทนะคุณ

ตุ้มหูเพชรอีกหนึ่งคู่ครับ
แล้วก็เงินสดที่ผมเก็บสะสมมา๑ปี
หลังจากพิธีการมงคลสมรสเสร็จแล้ว
ก็มีการจัดโต๊ะจีนอีกร้อยโต๊ะ
แขกเรือที่มาร่วมงานแบบสมบูรณ์แบบจริง
อันนี้เขาเรียกว่าแต่งเมื่อพร้อมจริง

ใช่ค่ะ แสดงความยินดี